คุณผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ห่วงใหญ่ประสบกรณิกรไทยมาโดยตลอดการคลองราชเจ็ดสิบปีค่ะ
นอกจากนี้นะคะพระองค์ยังมีพระราชจริยวัตรที่งดงามแล้วก็เรียบง่ายอีกด้วย
โดยอดีตนะคะหัวหน้าห้องเครื่องกองมหาดเล็กพระตำหนักจิตรลดาค่ะ
ก็ได้เล่าเรื่องราวความประทับใจพระองค์ ว่าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในความเป็นผู้นำและความกตัญญู
ติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณดารินหอวัฒนกุล ท่าน รับสั่งให้พวก
คุณข้าหลวงไปซื้อปลาแซลมอนมาแล้วก็ มาทำถวายโดยที่ท่านมาสอนผมเอง
ว่าทำแบบไหนแบบไหนทอดยังไงทอดเวลาเท่าไหร่อย่าให้สุกมาก
ทำสวายร่วมโต๊ะในค่ำนั้นเลย เพราะว่า สองพระองค์ ท่านเสวยได้นะ
สวยไปได้เยอะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจเออทำทำทำสุดของท่านได้
ภาพความทรงจำเมื่อครั้งที่ได้มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระศรีนครินทรา
บรมราชชนนีทรงสอนการประกอบอาหาร ทั้งข้าว หวาน
เพื่อประกอบเครื่องเสวยถวายพระบาทสมเด็จพระ
และเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของชุมพลมัชชา
อดีตหัวหน้าฝ่ายห้องเครื่องกองมหาดเล็กพระตำหนักจิตรลดา
ชุมพลเล่าว่าได้มีโอกาสรับใช้เบื้องพยุคลบาท
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ในตำแหน่งผู้ประกอบเครื่องเสวยอาหารฝรั่ง
ประจำสวนจิตรลดา ถวายแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ก่อนได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ประกอบเครื่องเสวยให้สมเด็จย่า
ซึ่งต่อมาทรงพระเมตตาสอนสูตรอาหารต่าง
ที่จะทำให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากถวายงานเป็นผู้ประกอบเครื่องเสวยที่วังสระปทุมแล้ว
ชุมพลยังมีโอกาสติดตามไปถวายงานประกอบเครื่องเสวย
คราวเสด็จพระราชดำเนินประทับพักแรมในต่างจังหวัดด้วย
และมักได้เห็นภาพความประทับใจ
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงปฏิบัติต่อพระราชมารดาด้วยความกตัญญุตายิ่ง
ในช่วงนั้นน่ะ ที่วังสะปทุม

หลังจาก ประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช
แล้วกลับจากโรงพยาบาลศิริราชเสด็จกลับจากโรงพยาบาลศิริราชเพื่อมาพักฟื้นพระวรกาย
ในขณะที่ท่านเสด็จพระดำเนินมาร่วมโต๊ะเสวยที่วังสระปทุม
ในช่วงนั้นทุกเย็นทุกเย็นที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมา ทรงเยี่ยมเป็นเดือนเป็นปีนะ
ทุกวันไม่เคยขาดแม้กระทั่ง ว่ามีแขกเฝ้า
ก็ยังยังหลังจากแขกเฝ้าแล้วก็ เสด็จไปร่วมโต๊ะเสวย
หลังสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวรรคต ปี สองพัน
ชุมพลจึงได้ย้ายไปทำหน้าที่ประกอบเครื่องเสวย
ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าต่อ
ซึ่งเครื่องเสวยของพระองค์นั้นไม่ได้แตกต่างไปจากสามัญชนทั่วไป
โปรดอาหารประเภทปลาเป็นพิเศษ
เช่นปลากระพง ปลาตาเดียว และผักต่างๆ
ปีที่ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้
ทำให้เห็นถึงพระราชจริยวัตรที่งดงามเรียบง่าย
ไม่เคยเรียกร้องหรือตำหนิข้าราชบริพาร
และหลายครั้งที่ทรงงานจนลืมเป็นห่วงพระองค์เอง
บางทีท่านก็ทรงงานจนจนจนลืมเสวยเครื่องเสวยก็เสวยนั่นนะ
อาหารที่แบบทำไปเครื่องเสวยที่ทำไปแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วอะ
อาหารบางอย่างถ้าอุ่นได้มหาดเล็กก็จะอุ่น
บางอย่างมันบางอย่างมันอุ่นไม่อุ่นไม่ได้เนี่ย
ท่านก็ มันไม่ส่งที่ว่าต้องไปอุ่น
ก็เสวยเลยไม่ไม่เคยเลยที่ท่านจะเสวยอันนู้นนะ

อยากเสวยอาหารฝรั่ง เป็นแบบว่าเป็นอบหรือทอดหรืออะไรพวกนี้
ท่านท่านไม่เคยเลยนะไม่ไม่ไม่เคยที่จะเรียกร้องว่าเออ

วันนี้ทำอันนี้ให้ให้ให้ให้ทานให้เสวยหน่อยนะ
ไม่เคยทำอะไรให้ท่านสวยท่านก็ สวยได้หมด
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชุมพลยอมรับว่า
รู้สึกใจสลายเช่นเดียวกับคนไทยทุกคน
แม้จะไม่ได้มีโอกาสรับใช้เบื้องพยุคลบาทแล้ว
แต่วันนี้ตั้งใจทำเครื่องเสวย
ถวายแด่พระองค์ท่านอีกครั้ง
โดยเลือกสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด
เช่นเดียวกับเมื่อครั้งทำประกอบเป็นเครื่องเสวย
เพื่อนำถวายเป็นพระราชกุศล
ด้วยเมนูแซลมอนสเต็กสลัดแตงกวา

เครื่องเสวยที่ในหลวงทรงโปรด
ตามสูตรของสมเด็จพระชนนี
ที่ทรงสอนเขาทำเป็นเมนูแรก
การหมักสเต็ก สเต็กปลาแซลมอน
ก็ใช้แค่เกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมัน
ชุบแป้งสาลีเนี่ยสาลีธรรมดาเนี่ย
คลุกกับแป้งหน่อยทากับเกล็ด

สลัดแตงกวาซึ่งเป็นสูตรของท่านเองนะ
ใช้แตงร้านปอก ผ่ากลาง
แล้วก็สไลด์แช่น้ำแข็งให้กรอบเลย
ให้กรอบเข้าตู้เย็นไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็มาส่วนผสมของ
น้ำสลัดเนี่ยสลัดแตงกวาเนี่ย
จะมีเกลือน้ำตาลจะออกรสจะออกเปรี้ยวนำ
แล้วก็จะมา หวานหน่อยและเค็ม
คืนนั้นนะฮะ คืนก่อนที่จะสวรรคต
ที่มีข่าวว่า ท่านพระอาการไม่ค่อยดีอะไร
แล้วก็มา มารู้สึกว่าจิตใจไม่ปกติแล้วผมนะ
เข้ามาในห้องอันเนี้ย มากราบพระบรมรูปท่าน

กับพระบรมฉายาลักษณ์ท่าน
ก็ภาวนาอย่าให้ท่านเป็นอะไรไปเลย
ประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าๆเนี่ย
น้องที่ในวังโทรบอกว่าท่านนั่นแล้วนะ
เป็นความรู้สึกที่แบบว่า
มันคล้ายๆกับหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแล้ว

ที่ทำอาหารวันนี้

ตั้งแต่ก่อนจะเข้าไปปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ

ยังไงก็แล้วแต่ต้องทำงานถวายท่าน
จนสุดชีวิต สุดความสามารถ

ก็คิดว่าชีวิตนี้ก็คง ไม่มีอะไรอีกแล้ว
ที่จะ ภาคภูมิใจไปมากกว่านี้